ใครที่นั่งรถเก๋งหรือว่ารถอะไรก็ตามนะครับ
เวลาอยู่ในเล่นบนถนนหรือว่าจะจอดข้างทางแล้วคุณจะลง

นี่ เห็นไหมที่ผมบอกให้ดูไปเรื่อยคือมันจะมีช็อตอย่างนี้แหละ คือแล้ว ยิ่งอยู่กลาง ถนนด้วยโอ้โห นี่แหละ ทุ่ม
ไม่มีใครเขาคาดคิดหรอกครับว่าคุณจะอยู่
คำถามเกิดขึ้นแบบนี้น้องใบตองคุณชิสาเปิดทำไม
อยู่กลางถนนน่ะ ใช่คือจะลงมาเหรอ
พอเปิดมาปุ๊บมอเตอร์ไซค์ที่เขามาเนี่ยเขาก็มาด้วยความเร็วนะ
แต่ก็ต้องยอมว่าเขาอยู่ในเลนส์แบบนี้มันก็ต้องใช้ความเร็วพอสมควรแหละ
แต่เอาล่ะในเมื่อเปิดมาแล้วมันกระทันหันกระชั้นชิดก็ชนกันเอาไปแบบเนี้ย
แล้วมันเกิดความเสียหายจริงเอาอย่างแรกคนเจ็บแน่
อย่างที่สองรถเสียหายทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์
ก็เลยต้องถามว่าเปิดทำไม
อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเปิดทางด้านไหน
อันนี้จริงนะไม่ว่าคุณจะเปิดทางด้านขวา
มันจะมีรถวิ่งไปวิ่งมาหรือเปิดทางด้านซ้าย
ทั้งที่คุณก็แนบชิดซ้ายอยู่แล้วก็ต้องดูแหละนะ
จะเปิดประตงเปิดประตูดูก่อนว่ารอบข้างเป็นยังไง

และทุกอุบัติเหตุที่เรามาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับ

ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ